คุณผู้ชมคะยังต้องตามความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของพริตตี้สาว
วัย ยี่สิบห้า ปีลาลาเบลนางสาวธิติมานรพันธ์พิพัฒน์นะคะ
เพราะว่าคดียังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลการชนะสูตรขั้นสูงจากทางนิติเวชอยู่นะคะ
ตอนนี้น้ำอุ่นเป็นผู้ต้องหาข้อหาอาณาจารย์
และข้อหากักขังหน่วงเหนียวจนทำให้ถึงแก่ความตายสามข้อหา
แต่น้ำอุ่นเนี่ยโดนอีกข้อหาหนึ่งก็คือข้อหาซ่องโจร
ร่วมกับแก๊งปาร์ตี้ที่บ้านย่านบางบัวทอง
แก๊งนั้นเขาโดนในคดีของพริตติเดีย
ตอนนี้นะคะทางครอบครัวของลาลาเบลบอกว่า
ยังรอผลการชนะสูตรเพราะไม่ปักใจเชื่อ
ลาลาเบลเสียชีวิตจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาก

เพราะว่าจากการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในเลือด
ก็คือ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญครอบครัวของลาลาเบล
มารับฟังในส่วนของวิธีการและขั้นตอน
การทำงานของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนยังไม่ได้รับผลรายงาน
การชนะสูตรขั้นสูงจากนิติเวชโรงพยาบาลจุฬานะคะ
ดังนั้นถ้าครอบครัวยังคงข้องใจในสาเหตุการเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญครอบครัวมารับฟังว่า
วิธีการขั้นตอนการทำงานเป็นยังไง
แต่ว่าการรับฟังข้อมูลเหล่านี้เป็นความลับนะคะ
ระหว่างทางโรงพยาบาลกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ดังนั้นนักข่าวก็เลยจะไม่ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากนักในส่วนนี้
ซึ่งวันนี้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งแฟนนุ่ม
เพื่อนสนิทของลาลาเบลไปรับฟังด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าได้ประสานทางแพทย์โรงพยาบาลจุฬา

รวมถึงผลการชนะสูตรกับทางครอบครัวโดยตรง
พันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแปดก็เข้าร่วมรับฟังด้วย
หลังจากรับฟังรายละเอียดสองชั่วโมงกว่าค่ะ
ทนายความก็ออกมาเปิดเผยแบบนี้นะคะว่า
ทางครอบครัวของลาลาเบลได้รับทราบถึงกระบวนการ
และขั้นตอนการทำงานของแพทย์แล้ว
ตอนนี้ญาติเข้าใจ พอใจในระดับหนึ่ง
ส่วนผลการชนะสูตรขั้นสูงก็ต้องรอนะคะ
ซึ่งทีมแพทย์ได้มีการส่งรายงานการเสียชีวิต
ให้พนักงานสอบสวนแล้วยังคงยืนยันเหมือนเดิม
ว่าปริมาณแอลกอฮอลในเลือดของลาลาเบลสูงถึง สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จริงๆ
เป็นหนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิต
แต่จะมีปัจจัยอื่นสาเหตุอื่นที่เกี่ยวข้อง
และทำให้ลาลาเบลเสียชีวิตหรือเปล่าต้องรอ
ส่วนข้อสงสัยเรื่องของรอยแผลที่พบ
ไม่มีผลทำให้เสียชีวิตสำหรับช่วงเวลาการตาย
ส่วนนี้มีพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่แพทย์จะนำมาประกอบ
ซึ่งอาจจะทำให้ระบุช่วงเวลาการตายและสถานที่การตายให้แคบลงได้

นอกจากนี้ค่ะการตรวจสารปนเปื้อนในร่างกายตรวจครบแล้ว
คาดว่าจะสามารถส่งผลให้ตำรวจได้ภายในสัปดาห์นี้
อันนี้คือความคืบหน้านะคะเราทำเป็นกราฟิกให้ดูเลยหน้าจอแบบนี้นะคะ
ซึ่งถ้าญาติต้องการจะรู้ผลการชนะสูตร
ก็ต้องถามจากพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นรายละเอียดที่จะมีผลต่อรูปคดีค่ะ
ทางแพทย์ก็เลยยังไม่แจ้งผลรายละเอียดให้ญาติได้รับทราบนะคะ
แต่ถ้าหากผลการชนสูตรทั้งหมดออกมา
แล้วครอบครัวไม่ติดใจก็พร้อมที่จะยอมรับ
แต่ถ้ายังติดใจเดี๋ยวว่ากันอีกที
ต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันอีกทีว่าจะดำเนินการยังไงกันต่อ
ก็คือเบื้องต้นตอนนี้รอผลการชนะสูตรขั้นสูงอยู่นะคะ
นี้เนี่ยมีแค่เกี่ยวกับขั้นตอนในการทำงานเริ่มตั้งแต่มีการส่งร่างการตรวจพิสูจน์ต่างๆครับว่ามีการตรวจพิสูจน์อะไรด้วยเทคโนโลยีอะไรยังไงบ้างครับ เราทราบไหมคะว่าน้องสรุปแล้วเสียชีวิตที่บ้านปาร์ตี้หรือว่าที่คอนโดมิเนียมหรือว่าบนรถของน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ยังไม่ทราบครับผมยังไม่ทราบต้องต้องขอคุยกับพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่งครับ
ในประเด็นนี้เนี่ยทางแพทย์ได้มีการตรวจครบครบครับ
แล้วก็ทยอยส่งผลไปยังพนักงานสอบสวนโดยตรงครับ
คืออย่างนี้ครับในผลของการตรวจเนี่ย
ทางญาติก็คือเราอาจจะต้องคุยกับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
แล้วทางญาติยังคาใจไหมถ้าไม่คาใจก็เป็นอันจบไป
แต่ถ้าหากยังมีการคาใจก็คือมีการดำเนินขั้นตอนต่อไปอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ก็คืออาจจะมีการตรวจร่างน้องซ้ำหรืออะไรก็อีกประเด็นหนึ่งครับ
ทีนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยกรรม
เขาก็มายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

โดยบอกว่าอยากที่จะให้ตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนร่วม
เพราะว่านายอัจฉริยะบอกว่ามันเกี่ยวพันต่อเนื่องกัน
กลัวว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาหรือว่าติดขัด

เลยอยากให้ตั้งบูรณาการร่วมซะเลย
อัจฉริยะบอกด้วยนะคะว่าที่มายื่นหนังสือวันนี้เนี่ย
ก็เพื่อให้พบตรแต่งตั้งพนักงานสอบสวนร่วม
สพบางบัวทองและสนบุคโล
การทำงานมันจะได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
มีอำนาจในการสอบสวนร่วมกัน
เสนอให้แต่งตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะว่าการสอบสวนเดิมเป็นการทำงานแบบแยกกัน
กลัวว่าผู้ต้องหาจะใช้ช่องโหวเรื่องสถานที่การตาย
และเส้นทางการเดินทางมาต่อสู้คดี
ช่วงที่เกิดเรื่องนี้เนี่ยพอมีเรื่องพริตติเดียขึ้นมา
หลายคนเขาก็ลือกันว่าแบบนี้จะหลุดหรือเปล่า
ในเรื่องของการฟ้องไม่ตรงเจ้าหน้าที่หรือว่าท้องที่

แต่นายอัจฉริยะบอกว่ายังคงมั่นใจในพยานหลักฐานที่ตัวเองมีนะคะ
ว่าจะสามารถมัดตัวแก๊งปาร์ตี้บางบัวทองได้
รวมถึงยังมีกลุ่มพริตตี้ที่เคยไปรับงานที่บ้านหลังนี้

เพราะกลัวว่าพยานจะถูกข่มขู่แล้วก็ถูกทำร้ายค่ะ ถ้ามันมีการรวมกัน
เตอร์อันเดียวโดยมีรองผบตรลงมาควบคุมเนี่ยอำนาจการสอบสวนมันก็เป็นอำนาจที่ที่ผู้ต้องหาเนี่ยจะมาสู้ในทางคดีสู้ไม่ได้ ทีนี้ค่ะทางพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็นคนมารับหนังสือเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะต้องให้ทางผบตรพิจารณาดู
ว่าจะตั้งคณะทำงานร่วมกันได้หรือเปล่า
ในส่วนคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลรวมถึงคดีพริตติเดียที่อยู่คนละพื้นที่กัน
ก็ต้องดูว่าจะตั้งคณะทำงานร่วมได้หรือเปล่า
ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบเวลาอยู่ แปดสิบสี่ วันนะคะตามกฎหมาย
ซึ่งตำรวจในพื้นที่เองเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็รับมือได้นะ
ถึงแม้ว่ามันจะมีบางส่วนที่มันคาบเกี่ยวกันก็ตาม
ตอนนี้สิ่งที่ต้องรอก็คือผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
เรื่องนะคะหนึ่งเลยสาเหตุการเสียชีวิตของลาลาเบลคืออะไร
นอกเหนือจากปริมาณแอลกอฮอลสี่ร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในร่างกายเนี่ยนะ
ใครคือคนทำให้เสียชีวิตอันนี้คือสองอย่างต้องรอ
ทีนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของเจ้าของบ้านปาร์ตี้ย่านบางบัวทองอะค่ะ
ในส่วนของบ้านหลังนี้ก็มีคนถูกดำเนินคดีไป
เป็นลักษณะของคดีของพริตติเดีย
ที่เขาบอกว่าเขาไปรับงานต่อเนื่องจากลาลาเบล
มาตอนเช้าคือไม่มีเสื้อผ้าใส่
ทีนี้วันนี้ก็ยังคงอยู่บ้านกันตามปกตินะคะ
เพราะว่าได้รับการประกันตัวกันออกไป
ก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวสั้นเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปออกรายการทีวี
คู่กับนายอัจฉริยะแล้วนายอัจฉริยะพูดกลางรายการอะไรแบบเนี้ย
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาขอปฏิเสธทุกเรื่องนะ
ทั้งเรื่องยาเสพติดเรื่องล่วงละเมิดทางเพศ
เรื่องการขายรูปอนาจารย์ไปในกลุ่มไลน์กลุ่มลับอะไรต่าง
คือเบื้องต้นตอนนี้แก๊งปาร์ตี้ย่านบางบัวทอง
เขายังปฏิเสธทุกเรื่องเขาบอกว่าเขาจะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะคะ